มีอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปวันอาทิตย์นี้ค่ะครับ
ไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาไปชมทะเลหมอกสวย
บอกแล้วว่าภาคใต้ก็มีทะเลหมอกสวย

มีทุกฤดูเลยจ้า

สวยใช่ไหม อู้เป็นเกลียวขึ้นเลยค่ะ
นี่ค่ะแค่เห็นวิวแค่เราได้มองจากภาพเราก็รู้แล้วว่าเราจะได้ไปสัมผัสความสวยงาม
อากาศหนาวที่เป็นทะเลหมอกหนาๆไม่น่าเชื่อใช่ไหมคุณว่าเนี่ย
ไม่ใช่ทางภาคเหนือของไทยแต่เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยาเวง
ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาใต้สุดสุดแดนสยามเลยครับ อุ้ย
และก็ที่สำคัญอย่างที่บอกมีทะเลหมอกให้ชมตลอดทั้งปี
เพราะว่าที่นี่มีอากาศชื้นค่ะแล้วก็อากาศเย็นทั้งปี
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในที่สูงกว่า สองพัน ฟุต
เป็นจุดต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนมาเลเซียข้ามมาเที่ยวเมืองไทยที่นี่กันเยอะมาก
คุณดูมุมสูงเนี่ยสวยมากนะ คือบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า
อำเภอเบตงเนี่ยใช้เวลานั่งรถที่จะไปชมทะเลหมอกเนี่ย
แป๊บเดียวนะถึงแม้จะอยู่ในอำเภอเดียวกันก็ตาม
นั่งรถเกือบชั่วโมงหนึ่งประมาณนึงคุณ
ถ้าเกิดว่าคุณจะตั้งใจไปชมทะเลหมอกแล้วเนี่ยอยากให้ตื่นเช้ากันนิดหนึ่ง
เพราะว่ากะว่าออกเดินทางสักตีห้ามาทันหกโมงชมทะเลหมอก
พร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้นพอดีมันก็จะเห็นวิวที่สวย
และนอกจากนี้คุณเห็นไหมว่าช่วงนี้ดอกไม้เมืองหนาวมันสวยมาก
นอกจากทะเลหมอกอโยเวงแล้วก็มีสวนดอกไม้เมืองหนาวที่เบตงเขาปลูก
เพราะว่ามันหนาวตลอดทั้งปีนี่คือสวนหมื่นบุภานะคะ
เป็นชื่อพระราชทานจากสมเด็จพระเทพด้วยนะคะ ยอด
และเขาบอกว่าเป็นไม้ดอกเมืองหนาวกลางหุบเขา ที่บอกเลยว่าน่ามาเที่ยวมากๆ อืม
ชมดอกไม้เฉยก็ได้หรือว่าอยากจะซื้อดอกไม้กลับไปปลูกเนี่ยเขาก็มีไว้ขายให้บริการเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าอยากชมความสวยงามแบบเต็มๆของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
บอกเลยว่าวันอาทิตย์นี้ เก้า ธันวาคมเวลาเที่ยงตรง ห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชมในรายการ
โอ้โหไทย แลน ด์โอ้โห ไทย แลนด์
คุณจะต้องร้องโอ้โหมันสวยมาก

ดิฉันเนี่ยบุกไปเองเลยนั่งรถลงเรือข้ามสะพาน ข้าม โอ้โ ห

เดี๋ยวข้ามทางม้าลายจะบ่นทำไม
มันนิดเดียวเดี๋ยวมันก็ข้ามได้แล้วแต่เนี่ยการไปถึงที่เบตงเนี่ย

เวลาเป็นชั่วโมงเนี่ยพอไปถึงแล้วมันคุ้ม

คือการเดินทางบางคนบอกว่าเบตงมันไกลใช่ไหม
คุณค่ะแต่ถ้าเกิดลงไปถึงแล้วจริงคุณจะรู้ว่าเบตงเนี่ย
มันสวยมากมันไม่ได้น่ากลัวนะ
คือหลายคนบอกว่าลงไปใต้มันน่ากลัวหรือเปล่า
อยากให้ลบภาพจำตรงนั้นเพราะว่าภาคใต้ของเราเนี่ย
มันมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มันสวยงามแล้วมันอันซีนมาก ครับ
อย่างเบตงอย่างนี้คุณรู้ไหมว่าอากาศเขาเย็นตลอดทั้งปีนะ
แล้วการที่ไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวมันทำให้สภาพสิ่งแวดล้อม
ภูมิทัศน์ต่างยังคงสวยงาม อยู่ แล้ว ผังเมืองเขาสวยมาก
อย่างที่เราเห็นภาพมุมบน ค่ะ อะ แล้วเราเคยนำเสนอไปแล้วว่าที่ นั่นเนี่ย ค่ะ
ที่เบตงเนี่ยของกินอร่อย อร่อยมากเดี๋ยวมี พาไปหา ของกินอร่อย มากมายหลายอย่าง
อร่อยด้วยเดี๋ยว รอดู เออ สุดยอด จริงๆเดี๋ยวนำเสนอทำเป็นเล่นไปอร่อยแบบสุดยอด เลยอะเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังแล้วกัน ได้ได้ได้